ไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นเรื่องหัวร้อนบนท้องถนนเหมือนกัน
เป็นถนนเอกชัยมุ่งหน้าบางบอนอืมมีรถกระบะหัวร้อนคันหนึ่งค่ะ
ถูกปาดหน้าเอ่อขับมาปาดหน้ารถคันหนึ่ง ครับ
แล้วก็เปิดกระจกด่ากราดหยาบคายเลยนะคะแถมยังบอกด้วยว่าขับรถเป็นหรือเปล่า
ใบขับขี่มีไหมเอามาดูหน่อยซิ
เกือบจะวางมวยกันแล้วค่ะดีนะคนอื่นที่เขาขับรถอยู่เหมือนกันอะ
เห็นท่าไม่ดีลงมาห้ามไว้ก็เลยแยกย้ายกันไปได้ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันเลยค่ะ
ขอโทษทีพี่ขอโทษที ขอใบขับขี่หน่อย
มีไหม โทษทีครับโทษทีครับ ไม่มีอะไรพี่ โทษทีพี่
เนี่ยค่ะคือถ้าให้เล่าจากต้นคลิปนะก็เหมือนเป็นทางกลับรถธรรมดาใช่ไหมคะ

เนี่ยแล้วก็สักพักเนี่ยลงมาเปิดประตูรถลงมาเลยแต่ว่ามีผู้หญิงที่นั่งข้างข้าง
คนขับกระบะสีดำเดินลงไปแล้วนะครับเนี่ยเดินลงมาแล้วก็แบบว่า
คุณมีใบขับขี่หรือเปล่าขับรถไปหรือเปล่าเอาใบขับขี่มาดู
ขี่มีไหม ในขณะที่คนที่นั่งอยู่ในรถคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ย
เขาก็เอ้ยขอโทษพี่ขอโทษขอโทษก็คือขอโทษไปแล้ว
จนกระทั่งไม่จบอะค่ะถึงขั้นลงมาจากรถทั้งคู่แล้วนะ
แล้วก็เนี่ยเริ่มมีการแตะเนื้อแตะต้องตัวกันแล้ว
เหมือนรู้สึกว่าเออมันยังไงล่ะกลัวว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ซึ่งผู้ชายสองคนเนี่ยเป็นคนที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ด้วยกัน
ลงมาห้ามสุดท้ายก็เลยแยกย้ายกันออกไปได้นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยชาวเน็ตเขาเข้ามาดูเสร็จปุ๊บ
จริงแล้วคนขับกระบะดำคันนี้เนี่ยมีปัญหาหรือว่า
ขับขี่ปาดหน้าอะไรกันมากับรถคันที่ติดกล้องหน้าอยู่แล้วหรือเปล่า
ถึงลงมาก่อเหตุแบบนี้ ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปหาคนที่โพสต์คลิปนี้ค่ะ
ถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเขาเป็นคนเจ้าของรถคันที่ติดกล้องหน้า
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองโมงของวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมนะคะ
บนถนนเอกชัยหน้าวัดโพแจ้ครับ เขาบอกว่ารถกระบะคันสีดำอะ
จอดอยู่ข้างหลังเขา ที่บีบแตร่ไล่เขาเนี่ย อืม
เพราะไม่พอใจที่เขาหยุดให้รถฝั่งตรงข้าม กลับรถ
กลับรถหลายคันคือเหมือนจอดทิ้งแล้วก็ให้รถฝั่งนู้นอะ
กลับรถไม่รู้กี่คันต่อกี่คัน คือเอาง่ายไอ้ไอ้รถคันดำเนี่ยอยากรีบไป
แต่โมโหที่จะจอดทำไมนักหนา จะให้เขากลับอีกสักกี่ยี่สิบคัน
ก็เลยแบบหัวร้อนขึ้นมาใช่ ซึ่งพอพอถึงเวลาที่รถไปได้ก็เลยขับมาปาดหน้า
แล้วก็ลงมาด่าทอกันแบบนี้เขาบอกว่าจริงจริงมันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรบานปลายนะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายอะไรกันเกิดขึ้น
แต่ที่เอามาโพสต์เนี่ยอยากโพสต์ให้เป็นอุทาหรณ์ว่าใช้รถใช้ถนนเนี่ยอย่าหัวร้อนกันนักเลย
นั่นสิพยายามช่วยกันใจร่มหน่อยค่อยพูดค่อยจากัน
ไม่อย่างนั้นเนี่ย คือถ้าเกิดมันมีเหตุทะเลาะวิวาทชกต่อยอะไรกันขึ้นมา
เรื่องมันก็จะยิ่งบานปลายแถมยังเจ็บตัวอีกหลายหลายครั้งเราก็อ่านข่าวกันไปแล้ว
หัวร้อนแบบนี้บนท้องถนนตายกันก็มีเยอะ
ต้องแม่แค่จอดให้คนกลับรถก็ผิดเหรอฮะ
ก็ออกซ้ายไหม หรือจอดนานเกินไปหรือยังไง
ตบไฟออกซ้าย เออออกซ้ายไปเลยถ้ารีบมากนะครับ